กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

รับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเกมโชว์นะครับ
ที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นเพื่อนให้กับคนสู้ชีวิตทั้งประเทศ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้วมาอยู่กรุงเทพ คิดถึงลูกขนาดไหนครับ มันก็คิดถึงทุกครั้งอะเนาะทุกลมหายใจมันก็
เวลากินอย่างเงี้ยลูกได้กินเหมือนเราไหม ฝนตก กลัวไหมเนาะฟ้าร้องฟ้าผ่า ทำไมไม่เอาลูกมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยอะคะ แล้วเขาอยู่ยังไงตอนพี่ไปทำงาน เคยค่ะ

สายอยู่ ล็อก

เคยเกิดอุบัติเหตุบ้างไหมคะระหว่างเดินทางกลับไปหาลูก

พ่วงข้ามเลนมาชนรถทัวร์

และวันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรา

เป็นหญิงสาวที่ส่งความรักของเธอนะฮะ
ผ่านไปถึงลูกสาวเป็นระยะทาง

ไปกลับไปกับกรุงเทพอุดรธานี

เรื่องราวชีวิตของเธอนั้นอยากให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
เพื่อท่านผู้ชมที่พลาดโอกาสวันนั้นไป
จะได้รู้ว่าเรื่องราวชีวิตเธอเป็นอย่างไร

ชื่อพัชรี นามสกุลธรรมชัย
อายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นคนจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมาทำงานที่กรุงเทพ
ทำงานเป็นพนักงานนวดค่ะ
รายได้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับลูกค้าจะมากจะน้อย
ได้เงินเดือนมาก็แบ่งส่งกลับบ้าน
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันห้า
เพราะต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้ใช้หนี้สหกรณ์หนี้ประจำปีค่ะ

ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นเด็กพิการเขาพิการทางการเคลื่อนไหว

หมอก็บอกเหมือนว่าเด็กสำลักสำลักน้ำคร่ำหรืออะไรสักอย่าง
ไปรับมาแล้วพอเขาเริ่มหัดเดินเขาเริ่มเดินเป๋

จนเดินได้จริงๆเราถึงรู้ว่าลูกเราผิดปกติ
พออายุสักสิบขวบมีลมชักเพิ่มอีก
ทีนี้ก็ต้องกินยากันชักตลอดชีวิต

แต่สองปีหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลย
มันเป็นที่ส่วนของสมองรักษาไม่ได้
ก็ดูแลกันไปตามอาการตามสภาพไป
เป็นหนี้สหกรณ์ค่ะ

ให้มันมีเพิ่มขึ้นก็เอามาค้าขาย
ขายไปมันก็หมดไปขายไปก็หมดไป

แต่ตอนนี้ส่งไปแล้วสองปี
เหลือสองแสนหนึ่งหมื่นค่ะ
ถ้าใช้หนี้หมดจะกลับบ้านไปอยู่กับลูก

ทุกวันนี้ลูกเหงา คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ

ร้องไห้ตั้งแต่ขึ้นรถไฟเลยไหม
ตั้งแต่ขึ้นสามล้อออกจากหมู่บ้านแล้ว

ถ้านั่งกอดกันอยู่ก็ไม่มีกิน
เจ็บปวดที่สุดแต่ก็ต้องทำที่สุด

เวลาแม่กลับไปหาเราเนี่ย
ตอนแม่เขาต้องกลับไปทำงาน

ก็มีเหงาบ้างค่ะ

แม่เขาก็ไม่น่าจะอยากไปไหนไกลหรอก

หนี้หมดปุ๊บก็จะกลับมาอยู่กับน้องตาน

เพราะว่าน้องตานน่ารักมากเลย

ขอบคุณค่ะ นี่ จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันอ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วัน
เราสองคลองใจ

ร้อง

นั่นคือเรื่องราวภาพชีวิตของหัวอกคนเป็นแม่นะคะ

แม่ผู้ส่งความรักผ่านระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลครับ

ที่คุณพัชรีมีโอกาสขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ครั้งที่แล้วเราจบกันไปที่คุณพัชรีร้องเพลงที่หนึ่งได้

ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นบาทแล้ว

ได้หมื่นแล้ว
แล้วก็แน่นอนนะครับวันนี้คุณพัชรีก็มากับลูกสาวนะครับ

วันนี้มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทางด้านล่าง
ก็คือเป้าหมายของเรากลับไปอยู่กับลูกให้ได้ได้เร็วที่สุด
ตั้งแต่อายุสิบหกค่ะ
อันนั้นคือทำเลี้ยงชีพเป็นเหมือนว่าเหมือนเข้ามาทำงานกรุงเทพเหมือนหนุ่มสาวทั่วไปค่ะ

ยังไม่มีหนี้ยังไม่มีครอบครัวแล้วก็ยังไม่มีลูก
จนกระทั่งมาเริ่มเป็นหนี้ของสหกรณ์ คือกู้เข้ามาหวังจะมาทำค้าขาย
แต่มันไม่ได้เป็นดังเป้าที่เราคิด ก็เลยเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ

พอเราไม่มีดอกไม่มีต้นมีดอกให้เขามันก็เขาก็เรียกไปทำสัญญาใหม่ก็เป็นสองแสนห้า

ก็มีเงินทอนมาให้เราไงเราก็ได้เอาไปทำทุนต่ออีกไง

เป็นหนี้ยอดใหม่ ค่ะแล้วมีหนี้ตรงไหนอีก
ก็นี่แหละ อันนี้แหละไม่มีใช้เขาอีกเลยสองแสนห้า

ก็มาไปทำสัญญาใหม่เป็นสามแสนห้า
ตั้งแต่นั้นมาส่งเขาไปบ้างไหมฮะ
ตอนแรกเลยเราส่งไปนี่มันจะเป็นเหมือนแค่ดอก
อย่างเราส่งไปสิบบาทเนี่ยมันจะเป็นดอกไปละเก้าบาท

แล้วเมื่อก่อนไม่ได้ทำงานอย่างนี้ทำงานบริษัทเป็นรายวัน
มันไม่พอส่งมันไม่มีจะส่ง
ส่งก็ไม่หมดสักทีก็เหมือนว่าเอาไว้กินเถอะ

ไปเรื่อยแต่เราไม่หนีนะเราก็ปรึกษาเขาตลอด
มันไม่มีทำไงจนสุดท้ายเขาก็นี่แหละ

ทำสัญญาใหม่ทีนี้ต้องส่งให้เป็น
ถ้ารายเดือนต้องส่งเท่านี้
มันถึงจะหมดแล้วรายปีต้องส่งเป็นเท่านี้
เขาก็แนะนำมาแล้วก็ทำทีนี้เราก็
พอดีที่เทียวไปเทียวมาแล้วได้งานนวด

เป็นน้ำเป็นเนื้อเพราะได้งานนวดนี่ ใช่ค่ะ
หลังจากผ่าตัดหนี้พี่พัชรีสามแสนห้า
แล้วเริ่มผ่อนสองปีใช้หนี้ไปได้เท่าไหร่ในสองปีนี้
เขากำหนดว่าต้องปีละเจ็ดหมื่นค่ะ

ก็คือสรุปว่าสองปีนี้
ปีนี้หาเงินใช้หนี้ไปได้เท่าไหร่แล้ว

ไม่รวมดอกนะดอกต่างหากดอกต่างหาก

เหมือนกันขนาดต้นเจ็ดหมื่นนะ

แล้วสองปีที่ทำงานใช้หนี้อยู่
ณตอนนี้เหลือหนี้เพียว

ของสหกรณ์ก็เจ็ดสาม

คุณพัชรี ทำได้เนี่ย ต้อง ปีละต้องเจ็ดหมื่นเนี่ย
คุณพัชรีได้เงินเดือนจากนวดเท่าไหร่

อาทิตย์หนึ่งก็ทำงานหกวันก็จะได้ สามพันห้า สามพันหก อะไรอย่างนี้ค่ะ

วิธีแบ่งคืออะไรสามพันห้าสามพันหก
ค่าแรงเก็บหมดต้องใช้หนี้
ไม่ใช้เลย ไม่ใช้ แล้วกินยังไงอะคะ
อาศัยติ๊บจากลูกค้าค่ะถ้าทำนวดก็จะมีติ๊บลูกค้าใจดีก็จะมี
มือ ติ๊บมืออะอะอะไปห้าสิบร้อยหนึ่ง ติ๊บมือ กินเฉพาะติ๊บ
ใช่วันไหนได้เยอะเราก็หยอดเอาไว้ตั้งไว้ว่าอย่าใช้เกินร้อยนะ

เงินเดือนเอาไปเลยตัดไปเลยใช้หนี้อย่างเดียว
ไม่ใช้เลย รอติ๊บแล้วถ้าเกิดไม่มีล่ะครับติ๊บ ไม่ใช้
ก็มีอยู่นะคะยังไม่ได้เลยก็ได้ห้าสิบบาทอยู่
อย่างน้อยก็ต้องมีวันหนึ่งต้องมีห้าสิบ
แต่คุณพัชรีนี้ก็เก่งนะ ยังใช้ได้เป็นต้องเป็นแสนอะ
ใช้เงินส่งดูแลลูกด้วยใช้หนี้ด้วย
น้องตานวันนี้ถ้าเกิดคุณแม่มารายการวันนี้นะเกิดคุณแม่ร้องเพลงเก่งร้องดีเนี่ย

มีไหมมา

จะได้อยู่ดูแลกันไม่ต้องแยกจากกัน

ชรีนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
นะครับบอกกับเราไว้ว่าต้องการทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

คุณป่าค่ะ อินโทรสั้น
แต่ว่าเพลงนี้ใช้ในรายการเราบ่อยมาก
น่าจะรู้จักเพลงนี้เพลงนี้ก็เป็นเพลงดังทีเดียว

เคยร้องค่ะเพราะชอบร้องเพลงของพุ่มพวงนี่ค่ะ
คือที่เล่าไม่ได้ร้องนาน
มันล้างเวทีมานานเหลือเกินนะฮะ
เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานกี่ปีแล้ว
ไม่ได้ร้องเพลงนานจริงๆนะนานจนจำไม่ได้

หยุดไปเลยแม้กระทั่งอาบน้ำนี่มีฮึมฮำบ้างไหมเนี่ย
ไม่อะเพราะว่าอยู่อย่างนั้นเราเสียงดังเดี๋ยวเขาว่าเอาเรา

ก็ยังมีหนทางให้ต่อสู้กันอยู่นะครับ
ตอนนี้คุณพัชรีมีแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าหยุดเลยก็ได้นะครับ

ได้หมื่นนึงแต่ถ้าสู้ต่อแล้วเกิดร้องผิด
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งเหลือห้าพัน
แต่ถ้าได้ก็ได้สองหมื่น
ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ใช้ตัวช่วยค่ะ

คุณพัชรีจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยล่ะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
บูพาวเวอร์มีหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอด
การแข่งขันคุณพัชรีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ก่อน มันต้องฝันกันไว้ก่อนแล้วค่อยทำตาม
ฝันให้ได้เพราะฉะนั้นอยากได้ดีครับเราอยากให้
ในห้องส่งเป็นกำลังใจให้คุณพัชรีหมดเลย

สู้ สู้
งั้นต้องทำให้ได้ขอให้โชคดีนะครับ
มาถึงเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สองเพลง มาครับ
สู้ค่ะ
เมื่อรักกันก็ชื่น

แต่เหตุไฉน
ใจยังไม่จำ
ว่ารักธรรม
ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทน รักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา
อยากมีรัก
ใจเหมือนพระราม
สู้ติดตามหา
นางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา
พระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมนต์
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
เสียดาย ใจทศกัณฐ์ ครับ ก็เป็นการร้อง ออกมาด้วยความระมัดระวัง ค่ะเหมือนเดินอยู่บนเส้นลวดเลยอะนะคะ แต่ละท่อนแต่
ท่อนที่ออกมาคิดนึกเนื้อตามไปด้วยใช่ไหม

นี่ระหว่างยืนคุยก็ยืนนวดมือตัวเองอยู่นะ
ให้เลือดไหลเวียนนะพี่นะนะ

แล้วร้องเมื่อกี้นี้ก็ภัยร้อเหลือเกิน
คนที่ยิ้มหน้าบานเลยก็คือคนนู้น
น้องตานฟังคุณแม่ร้องไปแล้วเป็นไงบ้างคะตาน
ถ้าสำเร็จถูกต้องทุกคำสองหมื่นบาท
แต่ถ้าเกิดมันมีผิดพลาด ก็เหลือ ห้าพัน บาทนะครับ

คุณพัชรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง
ได้ครับ